เป็นเรื่องของของหล่นบนถนน

รถพ่วงชนยับเจ็ดคันรวด

เพราะว่ามันมีกองยิบซ่ำนะครับหล่นอยู่กลางถนนคุณผู้ชม
แล้วรถบรรทุกเนี่ยก็ต้องชะลอเพื่อจะหลบใช่ไหม
ข้างหลังเสียกระบวนกันหมดสิ
ผมทำเสียงไม่หมดหรอกเพราะมันตั้งเจ็ดคัน
ชนต่อต่อกันแล้วโอ้โห แล้วมันมีคันกระบะอยู่ตรงกลางเลย
ครับกล้องวงจรปิดบันทึกภาพ
รถบรรทุกพ่วงนะครับค่อยขับกันมาตามถนนมีรถกระบะสีดำนะครับ
คันที่สองเนี่ยขับตามมานะฮะขับมาช้าแต่คันที่สามบรรทุกพ่วง
โอ้โหชะลอไม่ทันชนท้ายรถกระบะอย่างแรงยู่เลยยู่เลยครับส่วนรถเก๋งสองคันรถกระบะรถจักรยานยนต์นะครับที่ขี่ตามหลังมาเบรกไม่ทันครับ
ชนกันเจ็ดคันมีอะไรบ้างรถบรรทุกสองกระบะสองเก๋งสองจักรยานยนต์หนึ่ง นี่แหละฮะ
เหตุเกิดเวลาบ่ายสองของเมื่อวานนี้ครับถนนชนะเกษมขาเข้าเมืองตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
สาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้คุณผู้ชมฮะมันเริ่มจากตรงนี้ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีรถกระบะบรรทุกแร่ยิปซัมทำหล่นอยู่เกลื่อนถนนเลย
จนมาถึงจุดเกิดเหตุประมาณสักร้อยเมตรตำรวจสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีก็ไปอำนวยความสะดวกไปอำนวยการจราจร
คราวนี้ก็ทำให้ผู้ใช้รถต้องชะลอรถไงประกอบกับตรงนั้นเขาบอกมันเป็นโค้งด้วย คาดว่ารถที่ขับมาตามหลังคือไม่เห็นข้างหน้าเพราะข้างหน้ารถใหญ่ไง ไม่เห็นว่าข้างหน้าชะลอ ครับ โอ้
นี่ไงกระบะที่อยู่ตรงกลางใช่ไหม โอ้ย คันกลางอะดอมคันกลางอะ นะฮะสภาพเป็นโอ้โห กระบะ
ยังไงถ้าจะไปอำนวยการจราจรไม่ว่าตำรวจหรือกู้ภัยก็เผื่อระยะหน่อย ส่ง สัญญาณกันตั้งแต่ไกลๆว่าข้างหน้าเนี่ยนะครับมีอุบัติเหตุครับ ครับ อืม ค่ะ